หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรนะครับ
ที่ทางจังหวัดกำแพงเพชรเขาก็ประสบปัญหาอยู่เหมือนกันในช่วงหนึ่ง
เนื่องจากผลผลิตมันออกมาล้นตลาดมะนาวราคาตกต่ำ
แต่พี่เกษตรกรท่านนี้บอกเลยว่าบ่อยั่นไม่กลัวอยู่แล้ว
เขานำมะนาวที่มันล้นตลาด
มาแปรรูปสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ชาวสวนมะนาวตำบลนิคมทุ่งโพทะเลจังหวัดกำแพงเพชร

ปัญหาราคามะนาวตกต่ำเมื่อหน้าฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ตอนนี้เขาได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ให้รวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้กับมะนาวกำแพงเพชร

ตอนนี้เขาก็ต่อยอดนะครับด้วยการนำมะนาวมาแปรรูป
เป็นน้ำมะนาวสดครับก็คือใช้มะนาวพันแป้นรำไพ
อันนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลักษณะพิเศษก็คือ
มันจะมีกลิ่นและรสชาติที่หอมสดชื่นนี่แหละครับ
นำมาผสมกับน้ำผึ้งแท้เลยนะครับ

เพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ยไม่ว่าจะดื่มตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ล้วนดีต่อสุขภาพ

ดื่มไปแล้วโอ้โหเสียงดีสดชื่น
ขอสักสามขวดได้ไหมคุณ

แล้วก็มันบอกว่าดีต่อสุขภาพด้วยสำหรับเจ้าน้ำมะนาวนี่นะครับ
ทานเข้าไปแล้วร่างกายจะแข็งแรง
แล้วก็เขาบอกว่าถูกใจคนทั่วไปด้วย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหผู้บริโภคก็สั่งจองกันทั่วประเทศเลยทีเดียวครับ
ไปลองฟังเสียงของคุณสมยศชำหลวง
ตัวแทนกลุ่มผู้ผลิตมะนาวแปรรูปกันดีกว่าว่า
การเพิ่มมูลค่าแบบนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรกันเอ่ย
มันเริ่มมาจากเกิดวิกฤตที่ผ่านมานะครับ
ที่ได้เห็นข่าวกันคือ ราคาของมะนาวตกต่ำอย่างมากนะครับ
แล้วจนชาวสวนเนี่ยขายผลผลิตกันไม่ได้บางคนนะครับ
ก็มีการนำเอาไปไปทิ้งบ้างเพื่อว่าเมื่อเก็บไว้มันก็เก็บไว้ไม่ได้ใช่ไหมครับ

ก็พอดีผมเห็นจากจุดตรงนั้นนึกเสียดาย
สิ่งที่มันน่าจะมาเพิ่มมูลค่าได้
ผมก็เลยคิดว่าจะมาทำอะไรดีที่มันสามารถ

ก็เลยคิดมาทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งพร้อมดื่มตัวนี้ครับออกมา
เป็นไงล่ะแบรนด์เขาก็ชื่อเขาน่าสนใจนะ

ฟังแบบนี้คือดื่มไปปุ๊บสดชื่นทันฟัน
ชื่นเดี๋ยวทันฟันทันควัน

เห็นแบบนี้แล้วอยากจะได้สักขวดเลยใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมครับ

จัดไปเพราะฉะนั้นราคาขวดนึงนะครับไม่แพง

แล้วพี่เขายังบอกอีกว่าตอนนี้ลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดี

ใครสนใจน้ำมะนาวสดชื่นนาวเนี่ยนะครับ
ก็มีวางจำหน่ายในทุกวันศุกร์ที่ตลาดเกษตรกร
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ก็ไปจำหน่ายกันที่ตลาดยังเตริงนะครับ
แล้วก็จะมีจุดเพิ่มจุดจำหน่ายเรื่อย
อย่างเช่นภายในปั๊มปตทฝั่งนครชุมหน้าบริษัทประชารัฐรักษามัคคีเป็นต้น
ก็ทางกลุ่มนะครับก็มีเป้าหมายเดินหน้าพัฒนาเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ชื่อนาวเนี่ยนะครับให้ขายไปทั่วประเทศเลย
เอาล่ะการที่มาแปรรูปแบบนี้มันก็ช่วยแก้ปัญหาได้เยอะนะครับ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเยอะกับเจ้ามะนาวเนี่ย
มันออกมาล้นตลาดราคามันก็ตกต่ำ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับใครที่สนใจก็โทรไปสอบถามได้ว่า
จะส่งมาที่บ้านได้ไหมอยากจะดื่มเหลือเกินเจ้าชื่นนาว
จะรับไปขายต่อได้ไหมยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกันไปดูได้นะคะ
หรือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับเกษตรกร
หรือว่าใครที่ปลูกมะนาวแล้วมันล้นตลาดแบบนี้ก็อาจจะลองไปแปรรูปได้
ที่จังหวัดกำแพงเพชรโดยเฉพาะพื้นที่นี้นะครับที่ตำบลนิคมโพทะเลเนี่ย
เป็นพื้นที่ในจังหวัดกำแพงเพชรที่มีเกษตรกรเนี่ยปลูกมะนาว มากเลยที เดียว อา ใช่
ประมาณสัก สามพัน ไร่ได้แล้วก็มีเกษตรกรที่ปลูกมะนาวประมาณสักสี่ร้อยราย
พอในช่วงที่ผลผลิตมันออกมาพร้อมกันมันก็ออกมาเยอะแล้วทำให้ราคาตกต่ำ
ตอนที่ราคามันตกต่ำเนี่ยโอ้โหน่าเห็นใจมาก
ลูกนึงเนี่ยขายได้ประมาณสิบห้าถึงห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองไม่ถึงหนึ่งบาท
คือช่วงที่มะนาวแพงนี่ก็แพง
คือเขาบอกว่าเกษตรกรนะส่วนใหญ่ที่เขาเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงสิปลูกมะนาว
ถ้าราคาที่พอจะอยู่ได้ก็คือสักลูกละบาทเนี่ย
บาทพอจะอยู่ได้สามบาทนี่แพงแล้วนะ